รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะก็ต้องทำงานต่อ
โดยเฉพาะเรื่องของการขยายผลการสอบเพิ่มเติม
โดยเฉพาะเส้นทางการเงินของเสียบอยหรือสอนสุวี
โพสต์เอาบัญชีของตัวเองมาโพสต์และในนั้นมันระบุว่ามีเงินตั้ง
สามร้อย สี่ร้อย ล้านบาทนอกจากนี้โพสต์เช็คด้วย
มันมีที่มาที่ไปอย่างไรตำรวจบอกสอบได้ตามได้
ความคืบหน้าของคดีนี้เนี่ยนะคะพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ
เรียกทีมสืบสวนสอบสวนคดีนี้มาคุยเกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้าคดี
ไม่ว่าจะเป็นผลการเข้าตรวจสอบ หก จุดเป้าหมายในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แต่ละภาพมันมีที่มาที่ไปอย่างไรรู้จักกันอย่างไร
รวมถึงเส้นทางการเงินก็จะต้องประสานไปที่ปปงค่ะ
ตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายบอยเพราะบางโพสต์ในเฟซบุ๊ก
มีการเอาภาพสมุดบัญชีธนาคารซึ่งในนั้นเนี่ยมันมีเงินที่ถูกระบุว่า
ล้านบาทมันเยอะนะนอกจากนี้โพสต์เช็คด้วย
เช็คนี่มันตรวจสอบได้แน่นอนตำรวจก็ตอนนี้ตามเช็คอยู่นะคะ
ว่าแต่ละฉบับมีที่มาที่ไปอย่างไร
ตำรวจบอกว่ารอสักนิดนึงละกัน สามสี่ วันทราบผลแน่นอน
เรื่องของเกี่ยวกับเส้นทางทางการเงินเนี่ยนะคะ
ใหญ่ที่สุดของประเทศจีนคืออาลีบาบา
ว่าเขามีการติดต่อซื้อขายกับอารีบาบาเป็นธุรกิจเกี่ยวกับหน้ากากอนามัย
ออกมาแถลงการแล้วเป็นหนังสือเลยนะ
บอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนายลีคือหมายถึงว่านายบอยเนี่ย
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนายลีนายลีคือคนไหน
ลีคือคนที่สองจากด้านขวามือที่ยืนอยู่ในภาพด้วย
แล้วก็จับป้ายลักษณะที่บอกว่าเป็นความร่วมมือทางธุรกิจเนี่ยนะคะ
บอกว่านายลีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสอนสุวีหรือบอย
รวมไปถึงนายพันยศและไม่เคยมีการทำข้อตกลงทางธุรกิจ
กับบุคคลเหล่านี้ตามที่กล่าวอ้าง
และขอสงวนสิทธิ์ดำเนินคดีกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับการที่เอาภาพนี้ไปเผยแพร่
เพราะทำให้เกิดความเสียหายกับเครือข่ายของอาลีบาบา
นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากอาลีบาบาเนี่ยนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะนอกจากจะต้องไปถามเกี่ยวกับเรื่องของ
มันเกี่ยวกับการเมืองอย่างไรใครเป็นจุดอ่อน
หนึ่งเรื่องที่ต้องถามนายกรัฐมนตรีก็เกี่ยวกับเรื่องของคดีที่เกิดขึ้นนี่แหละ

นายกรัฐมนตรีบอกว่าตอนนี้ ตำรวจเขาทำงาน อยู่นะต่อ ไปใช้ ฝ่ามือ
แม้จะตรวจสอบแล้วว่านายบอยเนี่ยไม่ได้กักตุนหน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้น
ตามที่กล่าวอ้างแต่อย่างไรก็ตามเขาก็จะต้องถูกลงโทษตามกฎหมาย
ในเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์
และตอนนี้เองตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนี่
และบอยจะอ้างรู้เท่าไม่ถึงการไม่ได้

นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีแสดงความเป็นห่วงด้วยนะคะ
กรณีการขายทางโลกออนไลน์จะมีการช่อกงคนที่ต้องการหน้ากากอนามัย
นายกรัฐมนตรีพูดว่าอะไรบ้างฟังเสียงค่ะ ถ้ามีของจริงไหม ก็ไม่มีก็ต้องลงโทษ ได้
แล้วมันมีโทษไหมมีโทษไหมจ๊ะพรบคอมมีโทษไหมจับคุกมีไหมปรับมีไหมมี
ไปตรวจสอบด้วยแหละเกี่ยวกับการจุดเป้าหมายต่างๆ ที่บอกว่าเป็น หก จุดส่วนมากแล้วจะเป็นโรงงาน ไม่พบความผิด ไม่พบการกักตุนสินค้านายกรัฐมนตรี
ว่าผลออกมาเป็นแบบนี้ไม่ได้ช่วยใครนะ

เรามีการขยายผลต่อเรื่องของขบวนการกักตุนหน้ากากอย่างแน่นอน
เพราะว่าเรื่องนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ก็บอกว่าจะบรรจุเข้าในชุดคณะกรรมธิการ
ปปชของสภาพผู้แทนราษฎรร่วมตรวจสอบอีกทางหนึ่งด้วยนะคะ